ส่วนเรื่องนี้ค่ะมาดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
กรณีที่มีเด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบหก ปีนะคะ
แล้วก็ถูกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเอามีดจี้นะคะ
หวังจะคุกคามทางเพศ
แล้วนี่เป็นช่วงที่น้องเนี่ยหนีออกมาได้คุณผู้ชมค่ะ

นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางเมืองเลยคุณผู้ชม

เพราะว่าน้องกำลังจะถูกคนร้ายที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
ฉุดกระชากเข้าโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งที่ซอยภูมิจิตรถนนพระรามสี่ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วให้คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะ
เนี่ยอันนี้คือตอนที่น้องวิ่งหนีออกมา
แล้ววิ่งมาหาพนักงานโอ้โหตรงเข้ามาบอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วพนักงานคนนี้ก็พาน้องไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
โอ้โหคือใจผู้หญิงเจอเรื่องอย่างนี้น่ากลัวที่สุดจริง
โอ้โหพี่พนักงานคน นี้ก็มาถูกที่ถูกเวลาจริงโอ้โ ฮ
คืออันนี้คือเหมือนแบบมีชีวิตรอดอีกครั้งหนึ่งอะ
คือลอดลอดจากปากเหี่ยวปากกาได้เลยนะคะ
แล้วหลังจากนี้ค่ะพอจะเกิดเหตุการณ์นี้
ก็จะเห็นว่ามีพลเมืองดีทยอยเดินเข้ามา
เพื่อที่จะมาดูแลน้องโอ้โหคือขวัญเสียอย่างรุนแรง

แล้วก็มีการประสานความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ
นี่คือภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็มีการนำเสนอข่าวออกไปเนี่ยค่ะ
พลเมืองดีเริ่มเข้ามาแล้วแล้วก็มาช่วยเหลือน้องนะคะ

ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวไปนะคะ
ในพื้นที่ที่เป็นโรงแรมจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ

ผู้จัดการเล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
พนักงานได้ยินเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือค่ะ
ก็เลยเข้ามาแล้วก็มาช่วยพาไปหลบในที่ปลอดภัย
โทรหาเจ้าหน้าที่มาปฐมพยาบาล

ค่ะ พนักงานของเราเนี่ยก็ โทรเรียกเกี่ยวกับพวกอาสา
เขาก็มาช่วยประถมพยาบาลทำพวกบาดแผล
เสร็จแล้วก็นำตัวน้องผู้หญิงเนี่ยไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปที่สอนอ
ก็ตามที่ผมดูในรูปก็น้องจะตกใจนะ

แล้วทางพนักงานของเราก็ช่วยกันต่อ

ไม่รู้ไปทางนี้หรือว่าไปทางนี้ผมไม่ได้ถาม
เนี่ยค่ะแล้วพอสืบไปเรื่อยเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าครับ
พบว่าเนี่ยค่ะอาคารที่เป็นหอพักของวินมอเตอร์ไซค์คนนั้นน่ะ

ไม่ห่างจากที่ก่อเหตุเลย
คือก็แสดงว่าก่อเหตุในระแวกบ้านตัวเองเลย
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นนะคะ
ว่าคนร้ายเนี่ยค่ะก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
ซ้อนน้องมานะคะแล้วจอดข้างตึก
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงช่วงเวลาต่อจากนี้
คือเป็นการใช้คำพูดข่มขู่เข้าประชิดตัวน้อง
แล้วทำไมน้องถึงไม่วิ่งหนีไป
เพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คนตอนนั้นเนี่ยคือมันก็ยังกลางวันคือคนก็ยังเดินผ่านไปผ่านมา
นี่ล็อกนี่ โอบาไว้แล้ว เนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ
แล้วแล้วมีดจี้ มีดจี้น้องอยู่น้องก็ไม่กล้าวิ่ง
ไม่กล้าไปไหนแล้วคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ยังกล้าทำแบบนี้นะคะ
แม่บ้านหอพักนี้นะคะเขาบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ย
มีลูกสามคนผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะมีลูกสามคน
คนเล็กสุดอายุเก้าขวบคือคนมีลูกมีมีมี
มีสิ่งที่ตัวเองรักมีเป้าหมายของตัวเองคือไม่น่าจะก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ก็อยู่ตึกนี้แหละ ใช่อยู่ตึกชั้นล่าง

ป้าก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าไอ้ความที่พูดคุยเขาดี

ไม่คิดว่าคนอย่างนี้นะเมียเขาเลิกกันแล้วก็แม่แม่เด็กก็ไม่มาห้ามเลยตั้งนานแล้ว เขาเคยมีเหตุทะเลาะ
ลงไม้ลงมืออะไรอย่างนี้กับใครไหมคะ ที่นี่ ไม่มี ไม่มีเลยจ้ะตรงนู้นก็ไม่มี
คือเอาจริงแล้วประกอบอาชีพเป็นวินมอเตอร์ไซค
มันก็ทำให้เพื่อนร่วมอาชีพเขาเสียหาย
คือเพื่อนร่วมงานเนี่ยบอกเลย
เสื้อที่เขาสวมเนี่ยเสื้อวินเนี่ยไม่ใช่ของเขาเป็นของพ่อเขา
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยก็ขับบ้างไม่ขับบ้างแล้วแต่อารมณ์นะคะ
แล้วมันก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ปัญหาทะเลาะวิวาสเรื่องนี้ก็มีอยู่บ่อยด้วย

เพื่อนร่วมวินเองก็บอกว่ากระทบกับภาพลักษณ์ของวินเขาเป็นอย่างมากค่ะ
ก็มาขับบ้างไม่ขับบ้างก็เห็นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีๆเป็นแบบนี้ได้ยังไงก็เสียหายบินเนาะแต่ว่าถ้าจะเราไปรวมกันหมดก็ไม่ไหวนะพูดถึงเราไปคิดอย่างนั้นก็มันก็ลำบากคนอื่นไปด้วย
กระทบภาพลักษณ์ของคนที่เขาทำอาชีพโดยสุจริตเลยนะคะ
สำหรับนายสมศักดิ์แจ้งสัตว์คนก่อเหตุ
ตำรวจอยู่ระหว่างคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
แจ้งข้อหาทั้งอนาจารย์ชิงทรัพย์พรากผู้เยาว์และทำร้ายร่างกาย
ส่วนเรื่องยาเสพติดเนี่ยตอนนี้เอาไปขยายผลแล้วนะคะ
แต่ตำรวจยังไม่เผยว่าเป็นเพียงแค่คนเสพหรือว่าเป็นผู้ค้ารายย่อย
หลังจากครบกำหนดคุมตัวเตรียมส่งฝากขังสารตามขั้นตอนนะคะ
ขณะเดียวกันตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจกองบังคับการนครบานห้าตอนนี้ก็มีการจัดกำลัง
ลงพื้นที่เฝ้าระวังเป็นจุดอันตรายค่ะ
เนี่ยค่ะเพราะเขาบอกว่าคือพื้นที่มันค่อนข้างเปลี่ยว
กลางวันก็ยังน่ากลัว นะคะตอนนี้ก็มีตำรวจไปนะคะ ครับ
ซึ่งสายตรวจก็จะต้องเข้าดูแลพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
และรายงานผลวันต่อวันค่ะ